นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปคอรมอสัญจรนะคะ

เมื่อวานนี้ที่ตลาดร้อยเสา
นายกลงพื้นที่ไปตรงจุดนี้ด้วย
ประชาชนก็ไปให้กำลังใจนะคะ

แล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงไว้สักประมาณตั้งสิบคนนะคะ
ไปยื่นดอกไม้ดอกกุหลับสีเหลืองให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี
แล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีสู้ค่ะ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นนะคะ
ปรากฏว่าจู่ช่วงหนึ่งค่ะ
ไหมระยองนี่ค่ะถมทะเล หนึ่งพัน ไร่ชาวระยองได้อะไร
ไม้ระยองชื่อจริงก็คือนายพานุพงศ์จัดนอก
เป็นหนึ่งในแก่นำเยาวชนปลดแอบด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะส่งสัญญาณอะไรนะคะ
ไปชูตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีว่า
ถมทะเล หนึ่งพัน ไร่ชาวระยองได้อะไร
เขาบอกว่ามาครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นทางด้านการเมือง
แต่มาในฐานะที่เป็นคนระยอง
ตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีใช้งบไปถมทะเล หนึ่งพัน ไร่
แล้วนายกรัฐมนตรีรัฐบาลคอสชชุดนี้เนี่ย
ท่านได้ถามประชาชนชาวระยองหรือไม่
เพราะจริงแล้วไม้ระยองบอกว่าชาวระยองเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะคะว่า

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะนี่ค่ะเป็นตำรวจนะคะ
ก็มาควบคุมตัวแล้วก็มีการอ่านหมายจับ
หมายจับเป็นหมายเดิมจากสพคลองหลวง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ตอนที่เขาไปขึ้นเวทีจำได้ไหมคะครั้งนั้นเนี่ย
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งประสานมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
คือระยองอยู่ภูทรภาคสองใช่ไหมคะ
ประสานมาบอกว่าให้มาอ่านหมายจับให้ไม้ฟัง
ข้อหาด้วยกันประกอบด้วยข้อหาแรก
ร่วมกันจัดให้มีการชุมนุมมั่วสุม
ข้อหาที่สองคือก่อให้เกิดโรคระบาด
ข้อหาที่สามร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง

ข้อหาที่สี่ร่วมกันนำข้อมูลที่ผิดกฎหมาย
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ข้อหาที่ห้าก่อให้เกิดความไม่สงบค่ะ
จากนั้นนะคะอันนี้เป็นตำรวจสพบ้านเพนะคะ
เชิญตัวไม้ระยองไปที่สพบ้านเพ
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจพยายามที่จะเชิญตัวไม้ออกไป

ผมมาทวงสิทธิ์ในฐานะชาวระยองไม่เกี่ยวอะไรกับการเมือง
มีการฉุดกระชากลากถูนานถึงสิบนาที

นี่แหละค่ะจังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่ไม้พยายามที่จะฝืนตำรวจ
ฝืนแรงตำรวจเห็นไหมคะถึงขั้นว่าต้องอุ้มกันเลยทีเดียว
อุ้มไม้ระยองขึ้นรถตู้ไป
ทีนี้เราไปสอบถามว่าเอ๊ะไอ้หมายจับเนี่ยหมายจับมาจากไหน
หมายจับมาจากสภคลองหลวงนะคะ
ก็ต้องส่งไปที่ส่งตัวไม้จากระยองไปที่สภ.คลองหลวงปทุมธานีค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ไม้ถูกส่งตัวไปที่สพคลองหลวงสักประมาณช่วงเย็นแล้วล่ะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะกลุ่มธรรมศาสตร์และผู้ชุมนุมค่ะ
ปักหลักที่สพคลองหลวงเลยนะคะ
เพื่อต้องการที่จะให้ตำรวจสพคลองหลวงปล่อยตัวไหมนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นพอกลุ่มผู้ชุมนุมมากันเต็มพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศจากสพคลองหลวงด้วยนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะนี่ค่ะให้ตำรวจปล่อยตัวไม้ระยองนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าต้องมีการสอบปากคำแล้วผู้ชุมนุมไม่ยอมค่ะ
พยายามที่จะฝ่าแผงเหล็กกั้นเข้าไปด้านใน
เพราะเงื่อนไขของกลุ่มผู้ชุมนุมคือถ้าเกิดว่าตำรวจจะสอบปากคำ
ต้องมีการถ่ายทอดภาพออกมาให้เห็นว่าไม้อยู่รอดปลอดภัยดีนะคะ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ไม่ยอมแล้วจู่ค่ะ
ไฟหน้าโรงพักสพคลองหลวงก็ดับพลึบไปสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
ผู้ชุมนุมคือแตกเลยนะคะมีการยื่นข้อเรียกร้องบอกว่า
ถ้าตำรวจยังทำแบบนี้เดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์แน่นอน
สุดท้ายตำรวจผู้กำกับนะคะต้องยอมค่ะมีการถ่ายทอดภาพและเสียง
ขณะที่มีการสอบปากคำไม้ออกมาจากห้องสอบสวนนะคะ
โดยพันธ์ตำรวจเอกเศรษฐนัททิมวัดผู้กำกับสพคลองหลวงค่ะ
ก็ได้ออกมาพบกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็มีการชี้แจง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้แปดนาฬิกาจะนำตัวไม้ระยอง
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีแล้วในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็ไม่ให้ประกันตัวนะคะไม่ให้ประกันตัวต่อมาค่ะ
ก็มาที่สพคลองหลวงนะคะคุณวิโรธด้วยนะคะ
คุณวิโรธสสพักเก้าไกลก็ไปนะคะ
เพื่อไปรอประกันตัวไม้ระยอง
สสเบนจาใช้ตำแหน่ง
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรสส.
ในการยื่นประกันตัวคือสอสอหนึ่งคน
สามารถตีเป็นหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวผู้ต้องหาได้

ไม้เนี่ยสองแสนบาทนะคะก็สามารถประกันตัวได้
แต่ในชั้นตำรวจก็ไม่ยอมค่ะ
วันนี้นำตัวไปฝากขังก็ขึ้นอยู่กับสารท่าน
ว่าจะปล่อยตัวหรือไม่อย่างไรนะคะ
ส่วนด้านหน้านี่ค่ะก็ยังมีประชาชนเนี่ยเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ไม่ห่างนะคะ

เดี๋ยววันนี้รอดูนะคะว่าที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
กลุ่มผู้ชุมนุมธรรมศาสตร์จะมายื่นเงื่อนไขอะไรอีก

สิ่งอื่นใดเรื่องคำถามที่คุณไม้ชูป้าย

ได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ